น้องไทก้าลูกชายของพ่อเพชรจ้า

ขออ้อนคุณพ่อลงว่ายน้ำสักหน่อย

พากันเติมความสดชื่นในสระว่ายน้ำหน้าบ้านนี่แหละค่ะ
ลูกชายตัวน้อยคงจะถูกอกถูกใจกับ prop ห่วงยางสีเหลืองสดใสของเขานะคะคุณ ก็แบบว่าเล่นน้ำนะ
ตาชื่นบาน คุณพ่อก็สอนให้น้องออกลีลาว่ายน้ำ ผลงานของพี่ไทก้าว่ายน้ำป๋อมแปมเก่งไม่เบาเลยนะ
เนี่ย คลิกมาคลิกมาจะถึงแล้ว
จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว
แม่ก็มีครูดีแบบนี้ใครกล้าจะหวั่นอะไรล่ะคะ
แต่แต่แต่พอกล้องหันไปจับครูแล้วนั้น
บอกเลยว่าคุณพ่อเป็นครูที่ไม่ได้ใจดีอย่างเดียวนะคะ
กล้ามก็ดีหุ่นก็ดีดีถือ
เป็นคุณพ่อที่ healthy มากเวอร์
ครั้งนี้เจอคุณพ่อครั้งหน้าอยากให้ชวนคุณแม่นิวเคลียร์
มาว่ายน้ำชุ่มฉ่ำใจด้วยกันนะจ๊ะ พี่ไทก้าจ๋า